ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องบนท้องถนนเหมือนกันเมื่อวานนี้ที่เราเล่า
ถนนเส้นหนึ่งที่ฉะเชิงเซาคุณนัทพงศ์ที่บอกว่า ที่ลื่น
อ่า อยู่หน้าเต็นท์รถแล้ว ผ่านมาก็ลื่นผ่านมาก็ถลายนะคะนี่ ครับ
เป็นห้าหกคันได้แล้วเส้นนี้ก็มีคนบอกว่า
ในรอบปีเนี่ยโอ้โหเกิดอุบัติเหตุเป็นร้อยครั้งแล้ว อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วเราต้องทำอะไรกันบ้าง
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ปรากฏว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวแล้ว
คุณผู้ชมคะแล้วรู้แล้วด้วยว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุซ้ำตรงจุดนี้
นะคะหน้าเต็นท์รถเก้ามีนาเส้นสุวินทวงศ์แยกสตาร์ไลท์ค่ะ
เข้ากรุงเทพที่ฉะเชิงเศร้านะคะอย่างที่บอกล่ะค่ะ
วันเดียวเกิดอุบัติเหตุถึงห้าครั้งเนี่ยมันมันผิดปกติแล้วล่ะนะคะ
นะคะกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แบบนี้นะคะ
วันนี้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงฉะเชิงเซาคุณสมประสงค์อัฏฐาชิต
หมวดทางหลวงบ้านโพนะคะก็สั่งปิดช่องจราจรหนึ่งช่องทางขวาสุด
ตรงเส้นที่มีปัญหาแล้วค่ะ แล้วเขาก็เอาป้ายไฟกระพริบไปติดครับ
เอากลวยยางไปตั้งเพื่อให้ผู้ที่ใช้เส้นทางอย่างน้อยชะลอความเร็วก่อน
นี่ อ่าแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันโอ้โหเกิดอุบัติเหตุซ้ำแบบนี้นะคะ
รองภูมิในการแขวงการทางฉะเชิงเทรา

แล้วเจอค่ะเจอว่ามีสารเคมีที่รถบรรทุก
ทำตกเอาไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ไอ้เจ้าสารเคมีเนี่ยมันทำให้เส้นจราจรสีเหลือง
ทาเป็นเส้นทึบบนพื้นถนนเนี่ย
มันหลุดลอกแล้วกลายเป็นคราบสีขาวแบบนี้ค่ะ
ไอ้คราบตรงนี้เวลาเจอกับน้ำฝน
มันก็จะไหลไปตามพื้นถนน
คันแรกเหยียบไปก็พาสารเคมีลากยาวไปทำทาง
รถที่ตามมาพอเจอสารเคมีก็ลื่น
อย่างที่เราเห็นนั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็น สาเหตุ
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำๆกันนะคะ ห้าหก คันนะคะ

ทำความสะอาดก่อนเอารถแรงน้ำแรงดันสูงเนี่ยมาฉีด
แล้วก็ขัดพื้นถนนก่อนเอาคราบสารเคมีออก
แล้วลำดับต่อไปก็จะติดตั้งป้ายแนะนำข้างทาง
เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าอย่างน้อยมาถึงตรงจุดนี้
มันเป็นจุดอุบัติเหตุเกิดบ่อยก็ชะลอความเร็ว
โดยเฉพาะตอนที่เกิดฝนตกค่ะ
ค้นพบและเจออย่างแท้จริงนั่นคือสารเคมีเนี่ย
มันมันล่วงหล่นตรงนี้จากผู้ใช้ทาง
ซึ่งบรรทุกมาแล้วถนนเส้นนี้
สารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเนี่ย

อันนี้ถึงขั้นกัดกัดสีจราจรเราขาดเลย

เป็นฟิล์มบางๆเคลือบกับผิวจราจรของเรา
ทำให้รถที่ดอกยางที่ไม่ได้มาตรฐาน
หรือว่าลมยางที่แข็งเกินไปเนี่ยอาจจะปัดได้
เนี่ยค่ะเจอ สาเหตุแล้วค่ะ เอ แต่ว่าที่เขาบอกว่าในรอบปี
ในรอบปีมันเกิดขึ้นบ่อยแสดงว่าไอ้รถที่ขนสารเคมีผมตั้งข้อสังเกต
มันอยู่แถวโรงงานแถวนี้หรือเปล่าแถวนี้โรงงานเยอะ
ก็เลยหกบ่อยหรือเปล่าไม่งั้นในรอบปีมันจะเกิดเหตุบ่อยได้ยังไง
ผมตั้งข้อสังเกตในฐานะนักข่าวนะครับท่านก็ลองตรวจสอบดู
เพราะว่าผมเป็นห่วงจริงไอ้ถนนลื่นแบบนี้ คือเคยเจอกับตัวใช่เพราะว่า
เพราะว่าเป็นร้อยครั้งเนี่ยมันก็แสดงว่ามีหลายปัจจัยนะคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบดูให้แน่ชัดว่าจะทำยังไงได้บ้างนะคะ
แต่อย่างน้อยตอนนี้มีการติดตั้งป้ายเตือนแล้วคุณผู้ชมก็ทราบเส้นทางนี้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับเลนนี้ด้วยนะคะ